มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับที่นครปฐมนะครับ
คนร้ายก่อเหตุไว้ตั้งแต่วันจันทร์ที่สิบกันยายนนะครับ
ตอนนั้นเช้าประมาณเจ็ดโมงเช้านะครับนี่ฮะ
คนร้ายชายคนนี้นะครับบุกเข้าไปในโรงเรียนแห่ง
หนึ่งนะครับโรงเรียนวัดลาดแหลมตำบลวัดละมุดอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับ
เข้าไปแต่เช้าเลยประมาณหกโมงครึ่งเจ็ดโมงเช้า
ไปเจอนักเรียนหญิงคนหนึ่งอายุสิบเอ็ดปี
น้องเนี่ยเรียนอยู่ชั้นปหกนะฮะน้องก็เดินเอากระเป๋าหนังสือไปไว้ที่ห้องเรียนชั้นป
หกนะครับหลังจากนั้นน้องบอกว่าก็มีผู้ชายคนหนึ่งนะครับเดินตามมาที่ห้องเรียน
ถามว่าที่ห้องเรียนเนี่ยมีกล้องวงจรปิดไหม
เด็กก็บอกตามภาษาเด็กบอกว่าไม่แน่ใจ
แล้วน้องก็เดินออกมาจากห้องเรียนจะลงมาทำเวรทำความสะอาดที่ห้องธุรการที่อยู่ด้านล่าง
ตอนที่เดินผ่านห้องเรียนมานะครับผ่านห้องเรียนชั้นป๓
ติดกับบันไดทางลงผู้ชายคนนี้เดินตามมา
แล้วมาบอกกับเด็กหญิงผู้เสียหายว่า
หนูกระโปรงเปื้อน

จากนั้นก็เอามือไปจับต้นแขนซ้ายของเด็ก
ดึงเข้าห้องเรียนชั้นป๓

เด็กบอกคือยังมีเด็กมาไม่เยอะ
ยังมาไม่เยอะส่วนใหญ่เด็กมักจะมากันหลังเจ็ดโมง
ใช่ครูอาจารย์พนักงานก็ยังมาไม่เยอะนะครับ
เด็กหญิงตอนที่ถูกดึงเข้าไปในห้องเรียนชั้นป๓แล้วเนี่ย
ก็พยายามดิ้นรนนะครับจะวิ่งหนีนะฮะ
คนร้ายก็ใช้มือสองข้างล็อกขาไว้เลยนะ

เด็กก็ใช้มือดึงผมคนร้ายแล้วก็ต่อยเข้าไปที่ลำตัวคนร้าย
นี่น้องสิบเอ็ดขวบนะแต่น้องเรียนวิชามวยไทย
น้องไม่ยอมนะครับน้องสู้เต็มที่เลยนะครับ
คนร้ายก็ยังใช้มือไปถลกกระโปรง
พยายามจะใช้มือถอดกางเกงชั้นในของเด็กหญิงผู้เสียหายด้วย
น้องก็ดิ้นสู้เต็มที่นะครับแล้วก็ตะโกนเรียกคนมาช่วยด้วย
ที่สุดแล้วครับโชคดีฮะจังหวะนั้น
เพราะว่ามีน้องนักเรียนชั้นป๓ผ่านมาพอดี
น้องที่เป็นเด็กผู้เสียหายนี่อยู่ป๖
มีเด็กชั้นป๓ผ่านมาพอดีคนร้ายก็เลยตกใจนะ
ก็เลยใช้จังหวะนี้ที่คนร้ายตกใจ
น้องชั้นปหกก็เลยผลักคนร้ายให้พ้นออกจากตัว
แล้วก็วิ่งหนีออกไปกันค่ะส่วนคนร้ายก็
วิ่งหนีไปเด็กหญิงวัยสิบเอ็ดปี
ที่เป็นผู้เสียหายคนนี้น้องก็รีบไปบอก
คุณครูนะไปไปหาครูที่บ้านพักเลยอะ
เพราะว่าบ้านพักครูติดอยู่กับโรงเรียน
ไปหาครูที่บ้านพักเลยเอาเพื่อความปลอดภัยเลยนะครับ
แล้วก็โทรบอกแม่แม่ก็พาไปแจ้งความที่
สพนครชัยศรีเพื่อให้ติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายนะฮะ
ก็แน่นอนว่าตามรูปภัณฑ์สันธาร
ต่างก็เป็นไปตามคำอธิบายบอกเล่า
ของเด็กที่เขาจำหน้าคนร้ายได้ว่า
คนนี้เป็นใครอะไรยังไงเหตุการณ์เกิดขึ้น
วันจันทร์ที่สิบกันยายน
แล้วก็เมื่อวานนี้ครับตำรวจที่นครปฐม
ก็สามารถติดตามจับกลุ่มตัว
ผู้ต้องหาได้แล้วนะครับท่านผู้ชมครับผู้ต้องหาชื่อว่านาย
สุรพลพินทองอายุสามสิบเก้าปีนะฮะ

ตั้งแต่แรกเลยนะฮะวันนี้
พลตมตรีคำรณบุญเลิศผู้บังคับการ
นายสุรพลพินทองอายุสามสิบเก้าปีนะฮะทางขวาที่เป็นภาพนิ่ง
ท่านผู้ชมครับคนนี้นะฮะ ได้ก่อเหตุนะครับเข้าไปพยายามที่จะกระทำอนาจารย์
ข่มขืนเด็กหญิงชั้นปหกนะครับแต่น้องขัดขืนต่อสู้
แล้วก็มีคนมาพอดีก็เลยรอดพ้นเงื้อมมือของผู้ต้องหามาได้
ซึ่งพลตรีคำรณบอกว่าตอนที่ก่อเหตุเนี่ย
น้องก็รีบไปแจ้งนะครับรีบไปแจ้งให้กับคุณครูทราบ
แล้วคุณครูก็แจ้งต่อด้วยนะครับน้องก็แจ้งต่อไปยังแม่ด้วย
ก่อนที่จะแจ้งความแล้วตำรวจก็ตามจับกลุ่มตัวมาได้ครับ
ในเบื้องต้นก็มีก่อเหตุ คดีฆ่าประมาณปีห้าสี่
ฆ่าภรรยาตัวเองนะครับที่บ้านของตัวเองเนี่ย ฆ่ารัดคอโดยใช้ ยกทรงรัดคอภรรยาตัวเองเสียชีวิต
แล้วก็พ้นโทษมานะครับ
แล้วก็มาอยู่ที่บ้านแล้วก็ก่อเหตุ
นำตัวมาสอบสวนปากคำ
เมื่อผู้ต้องหามาพบพนักงานสอบสวนก็ให้การรับสารภาพ
ว่าได้กระทำความผิดตามข้อเก่าหา
พนักงานสอบสวนก็ได้สอบปากคำ
และได้นำตัวไปชี้ที่เกิดเหตุประกอบคำรับสารภาพแล้วเมื่อวานนี้
หลักฐานต่างๆเนี่ยขอให้อยู่ในสำนวนการสอบสวน
เพราะว่าคดีนี้ยังไงก็ต้องขึ้นสู่ศาล นะครับ
เราก็พยายามรวบรวมพยานหลักฐานให้มากที่สุด

แล้วก็เพื่อที่จะเอาผู้กระทำผิดมาลงโทษตามกฎหมาย

ก็เป็นที่สงสัยว่ามันจะมี คดีเกี่ยวข้อง อื่นอีกหรือไม่นะครับ
เราก็ได้พยายามรวบรวมหลักฐานต่างๆ
เราเก็บไว้เพื่อตรวจเปรียบเทียบกับคดีอื่น
เผื่อว่าจะตรงกันจะได้ดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปครับ
ภูมิครับการตำรวจภูทรจังหวัดนครปฐมบอกว่า
ก็จะพยายามรวบรวมพยานหลักฐานต่าง
เพื่อแจ้งข้อหาดำเนินคดีกับผู้ต้องหา
ก็คือนายสุรพลพินทองให้มากที่สุดนะฮะ

เพราะว่าบุคคลคนนี้เนี่ย
ถ้าได้รับโทษแล้วเกิดถูก ได้รับการปล่อยตัวมาอีกเนี่ย
เดี๋ยวก็จะมาก่อปัญหาให้กับสังคมอีกนะครับ
เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีประวัติมาแล้วนะครับ
ตอนนี้ก็แจ้งข้อหาเบื้องต้นนะครับ
คือกระทำอนาจารย์เด็กอายุไม่ถึงสิบห้าปี
แล้วก็พาตัวไปฝากขังที่ศาลแล้วตั้งแต่ช่วงเย็นเมื่อวานนี้นะครับ

เราเดินทางไปยังโรงเรียนที่เกิดเหตุนะฮะ
ก็เป็นวันเสาร์โรงเรียนก็หยุดนะครับ
คือเด็กนักเรียนก็มีมาบ้างนะครับจำนวนหนึ่ง

โรงเรียนตอนนี้ก็ปิดประตูทางเข้าออกไว้อย่างแน่นหนาเลยนะครับ
มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลความปลอดภัยอย่างเต็มที่เลยนะครับ
แล้วทีนี้เมื่อเราไปตรวจสอบดูเรื่องประวัติของนายสุรพลเนี่ยนะ
คือเมื่อกี้ทางตำรวจก็บอกนะครับ
ที่เคยก่อเหตุข่มขืนผู้หญิงสูงอายุในหลายท้องที่ต่อเนื่องก่อนหน้านี้

เพราะว่าตามจับตัวไม่ได้เปลี่ยนพื้นที่ไปเรื่อย
เล็งเอาหญิงสูงวัยที่อาศัยอยู่บ้านคนเดียว
ใช่แล้วก็คือยังจับไม่ได้เลย
จับไม่ได้ค่ะหลายคดีมาก
เดี๋ยวต้องดูว่าใช่นายคนนี้หรือเปล่านะครับ
แล้วที่สำคัญคือประวัติคดีของนายสุรพลเนี่ยนะครับ
ปรากฏว่าเคยก่อคดีฆ่าภรรยาตัวเองมาแล้วนะฮะ

คือย้อนไป เมื่อสี่มิถุนายนปีสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับ
ตำรวจสพนครชัยศรีรับแจ้งเหตุพบศพผู้หญิงถูกฆ่ายัดท่อระบายน้ำ
ในป่าหมู่บ้านร้างแห่งหนึ่งที่อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะครับ
ผู้หญิงคนนี้ชื่อนางถิติพรตุ๊กตานะฮะชื่อเล่นตุ๊กตานะฮะหรือว่าปลามีสองชื่อ
ชื่อจริงเนี่ยคือนางถิติพรน่วมไม้พุ่มอายุยี่สิบแปดปี
พอตรวจสอบไปแล้วพบว่าผู้ตายเนี่ยเป็นภรรยาของนายสุรพลพินทอง

เสียใจเลยว่าเกิดเรื่องนี้ขึ้นกับภรรยาได้ยังไง ใช่
บอกเนี่ยเมียผมก็หายไปไหนไม่รู้

แต่ว่าปรากฏว่าคืนวันเกิดเหตุเนี่ย

ผมก็พยายามขับรถหาผมไปส่งของ
เขาบอกว่าก่อนเขาออกไปทำงานเนี่ยขังภรรยาไว้ในห้อง
เพราะว่าไม่อยากให้ออกไปเที่ยวกลางดึกกลางดื่นอ่า
สอบไปสอบมาปรากฏว่า
ตำรวจไปเจอหลักฐานเป็นพวกอ่าน้ำมันเครื่อง อืม
รอยล้อรถจักรยานยนต์อยู่ในที่เกิดเหตุไง
แล้วมาตรวจสอบที่บ้านของนายสุรพลที่อยู่กับผู้ตายเนี่ย
เจอรถจักรยานยนต์ของนายสุรพลจอดอยู่มีคราบน้ำมันเครื่อง

ก็สอบสวนจนแบบที่สุดแล้วก็ยอมรับสารภาพ
ว่าฆ่าเมียตัวเองตาย
โมโหที่หนีออกจากบ้านไป
ไปเที่ยวโทรศัพท์ก็ไม่รับ
ตามกลับมาเจอระหว่างทางก็ทะเลาะกัน
ทะเลาะกันคือซ้อนมอเตอร์ไซค์กันมาก็ทะเลาะกันระหว่างทาง
ต้องหักมอเตอร์ไซค์เข้าไปในที่เกิดเหตุที่เป็นหมู่บ้านร้าง
แต่ทีนี้ไอ้มูลเหตุตั้งแต่คดีเก่า
มันก็เลยทำให้เชื่อมโยงไปถึงคดีอื่นได้
เพราะนายสุรพลบอกว่าเวลาทะเลาะกับภรรยา
เวลามีความหึงหวงกันเกิดเหตุทะเลาะกันอะไรกันพวกนี้เนี่ย

แล้วจะพยายามที่จะมีเพศสัมพันธ์กับภรรยา ค่ะ
เพื่อหวังว่าพอมีเพศสัมพันธ์กันแล้ว

แต่คืนวันนั้นที่ก่อเหตุเนี่ยตั้งแต่ปีห้าห้าเนี่ยภรรยาไม่ยอม

โมโหแล้วก็ใช้มือล็อกบีบคอจนภรรยาเนี่ยแน่นิ่งไป

แล้วก็เอายกทรงของภรรยามารัดคอซ้ำจนเสียชีวิต
แล้วก็เอาศพยัดใส่ท่อน้ำอะ
สารพิพากษาจำคุกไปเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
ตามรายงานข่าวบอกว่าสิบห้าปี

เพราะว่าส่วนหนึ่งก็ต่อสู้คดีโดยอ้างว่าป่วยทางจิต ค่ะ

ล่าสุดคือกับน้องอายุชั้นปหก๑๑ขวบ
คือต้องไปไล่ดูนะถ้าจะบอกว่าต่อสู้คดีด้วยอาการป่วยทางจิตจริง
ต้องไปย้อนดูถึงครอบครัวของนายสุรพลนี่แหละว่า
แล้วมีใครที่ต้องรับผิดชอบในการพาไปหาหมอพาไปบำบัดอย่างต่อเนื่องบ้าง
เพื่อที่จะไม่ให้มันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีก
คือถ้าเป็นอย่างนั้นจริงเนี่ยครอบครัวต้องรับผิดชอบนะ
ไม่ใช่ว่ามีญาติพี่น้องของเราแบบป่วยทางจิตแล้วเราก็ปล่อยเลย
คือมันไม่ใช่บัตรผ่านที่จะให้คุณทำอะไรก็ได้